ยกขาด่วนเพราะว่าจราเข้หลุดออกมาแล้วค่ะ
หลุดมาสิบตัวจากบ่อเลี้ยง
โอ้โหธรรมดาเราได้ยินข่าวหลุดตัวสองตัวเราก็กลัวแล้วนะ
ใช่นี่สิบตัวคุณนี่บ่อเลี้ยงเขาเอามาขยายพ่อพันธุ์ไง
เออเขาทำธุรกิจปรากฏหลุดมาสิบ

ก่อนหน้าวันเสาร์หลุดมาแปด อีกรอบนึงหลุดมาสิบ โอ้โห
แต่แปดนั้นตามมาได้อันนี้หลุดรอบสองแล้ว
คุณผู้ชมคะทำยังไงคะนี่คือเจ้าหน้าที่ค่ะ
ต้องไปพยายามช่วยกันค้นหาบอกพิกัดก่อนชาวบ้านจะได้ระวังค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่นะคะหมู่สี่นะคะที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
รู้ข่าวแตกตื่นตกใจแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งประชาสัมพันธ์แล้วว่าให้ระวัง
ระวังเด็กที่จะมาเล่นน้ำอยู่แถวสะพานตรงนี้นะคะ
แล้วก็ยังมีคนที่เอาวัวมาเลี้ยงไว้แถวนี้ด้วย

เจ้าหน้าที่ชุดไกรทองกรมประมงพร้อมเจ้าหน้าที่สังกัดกรมประมงสิบนาย
ก็ไปวางแผนแบ่งกำลังค่ะออกค้นหาตั้งแต่เมื่อคืน
เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมคะจับมาได้นะคะสี่เช้านี้จับมาได้แล้วอีกสอง
กลายเป็นรวมหกจากสิบ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เขาบอกวางกำลังกันใหม่เพราะมันเหลืออีกสี่ตัวไง

ใช่คุณคือการจับมาก็ต้องระมัดระวังนะไม่ใช่ว่าจะสุ่มสี่สุ่มห้าลงไปจับมันคือจระเข้นะคะไม่ใช่ปลานะคะนี่แหละค่ะสุดท้ายเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้
ขอเตรียมกำลังก่อนเพราะจะต้องตามจับที่เหลืออีกสี่ตัวค่ะ
ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรคะทำไมมันถึงหลุดออกมาแบบนี้
คือเจ้าของเขาบอกว่าไอ้บ่อเลี้ยงตรงนี้มันอยู่ระหว่างปรับปรุง
มันจะมีรูที่ผนังเนี่ยซึ่งจริงเขาก็เอาตะแกรงเนี่ย
กับอิดบล็อกมากั้นเอาไว้แล้วนะคะ
นี้คุณ จริงรูไม่ได้ใหญ่นะ ใช่
คือรูไม่ได้ใหญ่แต่จราเข้หลุดออกไปได้นะคุณ ครับ
อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ไอ้ตัวตะแกงเหล็กที่เอามาปิดกั้นเอาไว้นะคะ
ตรงบ่อตรงนี้มันเป็นอิดบล็อกแบบชั่วคราว
มันก็มีน้องหมาที่เลี้ยงเอาไว้มาดมตรงนี้คุณ
เสร็จแล้วมันก็คงไปคุ้ยจนตะแกงไอ้อิดบล็อกเนี่ยมันเปิดออก
จราเข้ก็เลยพากันมุดรูตรงนั้นคลานตามกันออกมา
โอ้โหมาออกมาเป็นสิบเลยแล้วก็หลุดลงไปในแหล่งน้ำนั่นแหละค่ะ
มันน่าจะมุดได้แหละเพราะมันตัวเล็กอยู่นะคุณนะ
นี่แหละค่ะพอเสร็จแล้วเอาออกมาได้ก็เอามาใส่ไว้ในบ่อแบบนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวบอกโอ้หลังรู้ข่าวเนี่ยตกใจครับ
กันหมดกังวลแล้วค่ะแต่ก็พยายามไม่ไปตรงจุดนั้นแล้วก็ไม่ปล่อยให้เด็กๆไปตรงนั้นด้วย อ่าเออแต่จริงๆตรงทางน้ำไหลตรงนั้นเด็กๆชอบไปเล่นน้ำกัน วัวควายชาวบ้านก็อยู่แถวนั้น กลัวมันงับอื ม ใช่ คุณนี่นี่เนี่ย อืม อะเนี่ยเดี๋ยวรออีกสี่ตัววันนี้บอกจะตามจับกลับมาให้ได้หมด
เห็นอย่างนี้เราสะดุ้งเหมือนกันเนาะ คุณดูดิ เนี่ยอะกลับมาได้แล้วหกตัวนะคะ เออ ใช่นะ
ทีนี้ต้องดูแลบ่อเลี้ยงของท่านให้ดีนะครับอย่าให้หลุดมาอีกนะครับ